แต่ทีนี้อย่างที่บอกว่าคดีนี้เป็นที่สนใจ
ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็ระหว่างทางตลอด
มาถึงการอ่านคำพิพากษาของศาลชั้นต้นในวันนี้ค่ะ
มันมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทุกช่วงเวลาจริง
เราก็เลยอยากจะย้อนให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ

พาไปดูช่วงจังหวะที่เปรี้ยว

นี่หนูหนูสำนึกผิด หนูสำนึกผิดหนูถึงกลับมามอบตัว ยกมืออีกทีไหว้ หลังจากนี้ไปอย่าไปทำกับคนอื่นนะ
เนี่ยค่ะเปรี้ยวเอิญแจ้
ไปจุดที่ทำแผนชี้จุด
ครอบครัวของผู้เสียชีวิตครอบครัวของแอ๋มก็บอกขอดูหน้าหน่อย

นะไม่ก้มกราบทางครอบครัวของแอ๋ม

ก็พยายามจะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจนะคะ
นี่เป็นจุดสุดท้ายจากแปดจุด
ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ก็ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างแน่นหนาค่ะ

ตำรวจควบคุมฝูงชนหนึ่งกองร้อยนะคะ
มีชาวบ้านประชาชนที่เขาสนใจแล้วก็ติดตามข่าวนี้

ตอนนี้ครอบครัวก็สบายใจขึ้นในช่วงจังหวะนั้นนะคะ
ก็อยากจะให้อโหสิกรรม
ถือว่าเขาได้รับกรรมที่เขาก่อไว้แล้ว
จากการที่เขาได้ขอขมากับครอบครัว

ก็เหมือนกับไม่ได้สำนึกกับสิ่งที่ทำไป
กับที่เราคิดค่ะที่เราได้ยินเหมือนด้วยกันเนาะเออไม่ได้ตั้งใจแต่ก็ฆ่าตายไปแล้วค่ะขอความเป็นธรรมให้น้องแอมนะคะขอความเป็นธรรมมากๆค่ะตอนนี้ครอบครัว
เราคือยังไม่มีความสุขกันตอนนี้เท่าไหร่ค่ะค่ะขอให้ดำเนินการตามกฎหมายค่ะตอนนี้นะคะ ไม่ได้หลับไม่
นอนตามข่าวตลอด แล้วคุณยายมีความรู้สึกอย่างไร

ไม่หลับเลยเขาทำไมใจโหดอย่างนั้นเป็นผู้หญิงด้วยนะเพื่อนเขาด้วยนะ
ทำไมเขาทำลงตายหั่นศพไม่ใช่ธรรมดานะคะ
ถ้าใจไม่ดีล่ะตายไปตามตามหลานเลย ใครใครก็สลดใจกันทั้งนั้น
ญาติพี่น้องโอ้ยเขาถามข่าวทั่วประเทศก็ว่าได้
แล้วมันเป็นอย่างนี้เหรอ รู้สึกส่วน ตัวใจ จริงๆก็อยากให้ประหารเลย อยากอยากอยากเอามาตัดเป็น ในความรู้สึกส่วนตัวจริงๆในใจ
เป็นชิ้นเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะก็ความรู้สึกของคุณยายของแอ๋มผู้เสียชีวิตนะคะ ครับ
ทีนี้ย้อนกลับไปวินาทีที่ผู้ต้องหาทั้งสามคน
ถูกส่งมอบมาให้ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองประเทศไทย
ได้สอบสวนเบื้องต้นเพราะว่าถูกกดดันอย่างหนัก
ตัดสินใจเข้ามอบตัวกับตำรวจพม่าในคืนวันที่สามมิถุนายนปีที่แล้ว
ก็เป็นการก่อนหน้านี้ไม่มีข่าวลือไงว่าทั้งสามคนแยกกันหนี
แต่สุดท้ายทั้งสามคนเขาก็มอบตัวกับตำรวจพม่าก็ส่งตัวมาตำรวจไทยเนี่ยค่ะ
แล้วก็ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้เคยไปสัมภาษณ์พ่อแม่ของเปรี้ยวนะคะ

เปรี้ยวไม่เคยมีพฤติกรรมที่ไม่ดีหรือรุนแรง
เปรี้ยวเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการดูแลครอบครัวมาตลอด
เปรี้ยวมีจิตใจเมตตามีน้ำใจกับเพื่อน ประมาณ
เหตุการณ์นี้เชื่อว่าเปรี้ยวคงผิดพลาดไปจริง
ว่านัก ตำรวจมากแล้วก็เสียใจมาก อยากให้ลูกกลับมามอบตัว เออ หนักจะได้เป็นเบา คือไม่อยากให้ลูกหนี ให้กลับมามอบตัวซะ อยากให้ลูกกลับมา
ลูกเป็นคนคนดีคนนึงค่ะ ไม่เคยทำให้แม่หนักใจ
คือแกไปพบเพื่อนไม่ดีเพื่อนก็ชวนไปนู่นไปนี่
แม่ก็ไม่รู้ว่าเขาไปไหนกันแต่ละวันแม่ก็อยู่บ้านทำไร่ทำสวนไป
เปรี้ยวเคยให้ความหวังอะไรกับแม่ไหม

บ้านให้ตอนนี้อยู่ระหว่างการทำบ้าน ทุกเดือนจะส่งเงินมาให้ จ้ะ
ทุกสิบกว่าวันนั่นแหละค่ะส่งเงินมาให้ช่างซื้อของอะไรเข้าบ้าน
แล้วก่อนที่เปรี้ยวจะเข้ามอบตัวไม่กี่วัน
พี่สาวของเปรี้ยวก็ให้ปากคำกับตำรวจบอกว่าเปรี้ยวโทรศัพท์ไปหา
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าพลั้งมือฆ่าแอ๋มเพราะแค้นถูกหักหลังเรื่องยาเสพติด
ตอนแรกตั้งใจจะแค่ทำร้ายเพื่อสั่งสอนเท่านั้นไม่ได้ตั้งใจจะทำให้ตายค่ะ
ก่อนหน้านี้คือนานนานมากแล้ว พอจะบอกได้ไหมครับว่าเรื่องเกี่ยวกับอะไร ก็ผมพูดได้นะว่าขัดแย้งกันเรื่องเรื่องยาเสพติดนี่แหละนะใช่ไหม อ่าถ้า

เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวผมสอบก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย ด้วยกัน เท่าที่รู้มีมี เขาอยู่ด้วยกันทั้งหมดตั้งแต่ทีแรกแล้วค่ะ
เราก็ย้อนให้ดูช่วงเกิดเหตุใหม่นะครับ
ในคดีนี้นอกจากเปรี้ยวเอิญแจ้สามสาวผู้ต้องหาแล้วยังมีผู้ต้องหาอีกสองคนนะครับ
คือนายวศินนามพรมกับนางสาวจิดารัฐพรมคุณหรือว่าเบนส์
ซึ่งตำรวจจับตัวนายวศิลป์ได้ที่เกสเฮาส์ที่สปลาว
เป็นแค่คนขับรถไปรับแอ๋มที่หอพักแล้วก็พาเปรี้ยวไปยังสถานที่ฝังศพเท่านั้น
ส่วนการลงมือฆ่าหันศพแอ๋มเป็นฝีมือของเปรี้ยวเพียงผู้เดียว
โดยระหว่างทางเปรี้ยวได้ใช้ถุงพลาสติกคลุมหัวแอ๋มแล้วก็ซ้อม
ซึ่งแอ๋มพูดว่าซ้อมเลยแต่ถ้ารอดไปได้จะกลับมาเอาคืน
ก็เลยถูกเปรี้ยวบีบคอจนขาดใจตายบนรถ
สำหรับจุดเริ่มต้นของคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ
ชาวบ้านในพื้นที่โนนสง่าตำบลคำม่วงอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น
ไปเจอศพของหญิงสาวนะฮะซึ่งทราบตอนหลังก็คือนางสาววริสรากลิ่นจุ้ยหรือว่าแอ๋ม
ถูกฆ่าหันศพแยกออกเป็นสองท่อน ยัดใส่ถังพลาสติกสีดำฝังดินแล้วก็โบกปูนทับ
เป็นปริศนาไว้ กระทั่งตำรวจมาพบเบาะแสสำคัญนำไปสู่การสอบสวนสืบสวน
นั่นก็คือรอยสักบนแผ่นหลังแล้วก็ที่หน้าอกของผู้ตาย
โดยสลักชื่อว่าป๊อปปี้ ซึ่งก็คือสาวธอมคนสนิทที่เคยคบหาแล้วก็อยู่กับแอ๋ม
โดยป๊อปปี้ให้การว่าเคยคบหากับผู้ตายมาประมาณสามปี
จนกระทั่งผู้ตายไปแต่งงานกับสามีชาวจังหวัดหนองคาย
ช่วงที่ผู้ตายไปแต่งงานก็เลิกคบกันไป
ก็มีโทรคุยกันบ้างตามภาษาคนรู้จัก
แล้วก็ติดต่อกับแอ๋มได้ครั้งสุดท้ายเนี่ย
คือ๒๓พฤษภาคม๒๕๕๙
อืมค่ะแล้วก็จากนั้นนะคะคุณผู้ชม
ตำรวจสพเขาสวนกวาง
ก็เรียกสามีของผู้ตายนะคะ
ก็คือแอ๋มก็ให้เข้าให้ปากคำ
เขาก็ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตาย
ติดต่อกันครั้งสุดท้าย ยี่สิบสอง พฤษภาคม
แล้วก็มีการสอบสวนบุคคลที่เกี่ยวข้องใกล้ชิด
ก็ไม่มีใครมีพิรุษหรือสิ่งผิดปกติอะไรค่ะ
จนสุดท้ายเนี่ยตำรวจชุดสืบสวนไปเจอเบาะแสใหม่
คือเส้นทางที่คนร้ายบรรจุถังและอุปกรณ์เพื่อฆ่าหั่นอำพรางศพ
เป็นเส้นทางที่เป็นไร่นา
ต้องเป็นคนชำนาญเส้นทางในพื้นที่เท่านั้นถึงจะรู้จักเส้นทางตรงนี้
ตำรวจอีกชุดเขาก็พบว่าผู้ตายมีกลุ่มเพื่อน
ที่เคยชวนมาทำงานที่ร้านคาราโอเกะ
แล้วก็แยกย้ายกันไปหลังจากที่ผู้ตายแต่งงาน
ก็เลยสืบสวนจากแชทนะคะแล้วก็การโพสต์ในโลกออนไลน์ค่ะ
ก็เจอเบาะแส ว่าเนี่ยมีกลุ่มนึงนะเขาโพสต์ข้อความเชื่อมโยงเกี่ยวกับเหตุการณ์เนี้ย
หนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นการโพสต์ภาพรถ
ซึ่งเป็นรถคันเดียวกับที่มีภาพในกล้องวงจรปิด
ที่กำลังไปรับผู้ตายที่หน้าห้องพัก
ก็เป็นการนำไปสู่การจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาทั้งหมดมาดำเนินคดีนะคะ
และวันนี้ก็มีคำพิพากษาของศาลชั้นต้นออกมาแล้วนะครับ
แน่นอนว่าคำพิพากษาที่ออกมาเราก็ต้องเคารพในคำพิพากษาของศาลท่าน ค่ะ
แต่ก็มีการมองกันว่าเออด้วยโทษแบบนี้สามสิบสี่ปีหกเดือน
จากข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาเนี่ย
มันหนักมันเบาหรือว่าจะสู้ได้ไม่ได้อย่างไร
รวมถึงค่าเสียหายที่ศาลท่านบอกว่า
จำเลยต้องชดใช้ให้กับทางฝั่งญาติของผู้ตายเขา
จริงแล้วเรียกไปเป็นสิบล้านนะคะ
สารท่านบอกว่าพิเคราะห์แล้วล้านกว่า
แล้วถ้าต้องอยู่ในคุกแบบนั้นแล้วจะชดใช้แบบไหนอะไรยังไง
ตรงนี้เดี๋ยวฟังจากอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุม
ท่านรองอธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาดคดีอายการสูงสุด
ที่ท่านได้ให้วิเคราะห์แง่มุมต่างกับเราไว้ครับ
คือทั้งสองฝ่ายล่ะครับว่าฝ่ายอายการโจทย์
ถ้าเห็นว่าควรจะลงข้อหาไตรตรองอัยการโจทก์ก็อาจจะอุทธรณ์ต่อไป
แม้แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเขาเข้าร่วมเป็นโจทย์ไหม
แม่คนตายเพราะแม่คนตายถ้าเขาเข้าร่วมเป็นโจทย์
เขาก็มีสิทธิ์เช่นเดียวกับพนักงานในการ
ถ้าไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาก็อุทธรณ์ไปนะครับ
ส่วนเปรี้ยวกับพวกทั้งห้าคน
ถ้าเห็นว่าสารลงโทษหนัก
เขาก็คงจะไม่ไปปฏิเสธอย่างอื่นนะครับ

อะไรแล้วเนี่ยสารลดโทษให้แล้วให้การเป็นประโยชน์
ก็อาจจะเปรี้ยวก็อาจจะต่อสู้เรื่องโทษหนักเกินไปไหม
ก็จะอาจจะอุทธรณ์นะครับ
ส่วนคนอื่นที่มีอยู่คนหนึ่งที่
สารพิพากษาว่ารับของโจรแต่ไม่รอการลงโทษ
เขาก็คงจะอุทธรณ์ขอให้สารรอการลงโทษ
เพราะโทษเขาหนึ่งปีเองนะ
ลดเหลือหนึ่งปีซึ่งการการรอการลงโทษเนี่ย

ซึ่งเด็กคนนี้บอกไม่เคยกระทำความผิดมาก่อนก็อยู่ในเงื่อนไขที่จะได้รับการผ่อนปลนนะครับ
ก็ทุกคนนะผมว่าจำเลยทุกคนคงอุทธรณ์แหละ
เพราะว่าอุทธรณ์แล้วเนี่ยถ้าสมมุติถ้าอายการเขาไม่อุทธรณ์ใช่ไหม
ฝ่ายจำเลยอุทธรณ์โทษไม่เพิ่มขึ้นแน่
แต่ว่าแม่คนตายเนี่ยอาจจะอุทธรณ์ถ้าเขาเป็นโจทย์ร่วม
ขอให้สารลงโทษในข้อหาไตรตรองก็เป็นประเด็นเรื่องไตรตรอง
กับการลงโทษก็ดูแค่นั้นเอง
ปีเนี่ยก็ถือว่าสารลงตลอดชีวิต
และให้การเป็นประโยชน์ลดหนึ่งในสามเหลือสามสิบสี่ปีนะครับ
โอเคนี่ก็หนักพอสมควร
แต่ว่าถ้าติดจริงเนี่ยเท่าที่ศึกษาจากการต้องโทษของผู้ต้องขังเนี่ย
มันจะติดจริงๆเนี่ยประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
นะครับ สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
คดีนี้กว่าเปรี้ยวจะออกหรือขนาดจะออกสามสิบสี่ปีก็ติดอย่างน้อยก็ต้องสิบเอ็ดปี
เหตุผลที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเรือนจำเราเนี่ย
มีไม่เพียงพอกับการจองจำนักโทษใช่ไหมในหลาย
หลายหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่มีการเพิ่ม
งบประมาณในการสร้างเรือนจำหรือคุกไว้ขัง
เรือนจำเขารับคนได้ทั่วประเทศเนี่ยประมาณ
นแปด แสนแปดนี่รับมานานแล้วนะตั้งแต่ประชากรไม่ถึงห้าสิบล้านคน
แต่วันนี้ประชากรจะเจ็ดสิบล้านอยู่แล้วเนี่ย
เรือนจำไม่ได้ขยายจริงในสัดส่วนของการกระทำความผิดเนี่ย
โดยเขาเรียกว่าสถิติอาชญากรรมของประเทศไทย

มันจะเป็นการกระทำความผิดอยู่ประมาณ
ประมาณหนึ่งร้อยประมาณห้าเปอร์เซ็นต์ประมาณห้าเปอร์เซ็นต์ของประชากร
ทีนี้เราบอกวันนี้เรามีอยู่ เจ็ดสิบ ล้านคน ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่
แล้วแบ่งเป็นโทษที่ลงโทษหนักเนี่ย
มันก็อยู่ประมาณประมาณพันกว่าเรื่องต่อต่อประชากรแสนนะครับ
ตรงนี้เราเราไม่เคยพูดกันไม่มีรัฐบาลไหนมีนโยบายที่จะสร้างคุกเพิ่ม
อย่างน้อยก็ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ปี

ผู้เสียหายเนี่ยมีสิทธิ์ยื่นคำร้อง
ขอให้จำเลยชดใช้ค่าเสียหายได้
ยื่นไปตั้งสิบกว่าล้านใช่ไหมสิบล้านสามแสนหรือไง
และสารก็พิจารณาให้กับล้านแค่เจ็ดหมื่น

คุณจะนำสืบได้ไหมว่าลูกสาวเสียชีวิตเนี่ย
คุณขาดประโยชน์ไปถึงสิบล้าน
เขาต้องมองอย่างนี้นะมองอย่างนี้แล้วค่าโปรงศพสามแสนเหมาะสมหรือไม่
อันนี้ผมพูดโดยที่ผมยังไม่เห็นคำพิพากษา

ถ้าไม่มีเงินชดใช้ก็ยึดทรัพย์
บังคับคดีมันเหมือนคดีแพ่งตามปกติ
เมื่อแพ้คดีไม่มีเงินก็ต้องถูกบังคับคดี
เขาก็บังคับคดีให้แล้วเสร็จภายในสิบปี
แต่ไม่ใช่ไปเอาทรัพย์ของพ่อแม่ไม่เกี่ยว
ต้องทรัพย์สินไหนที่เป็นของของของเปรี้ยวของอะไรพวกนี้ก็ไปว่ากันตรงนั้น

ดูข่าวสารดูทุกคดีเนี่ย
ท่านเอาเก็บไปใช้ในชีวิตประจำวัน

อย่างเรียกร้องค่าเสียหายเนี่ย

และมีเวลาในการยึดหรือว่าบังคับสิบปี

แล้วก็การจำคุกติดจริง
ถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของโทษเท่านั้นเองนะคะ
เพราะว่ามีการลดหย่อนไปเรื่อยอย่างนี้สิบกว่าปี

ก็ไปคุยกับคนที่เคยใกล้ชิดสนิทกับเปรี้ยว

นิสัยใจคอเป็นยังไงก็ไปคุยกับเสียโป้จำได้ไหมคะเคยมีข่าว
โป้ก็เลยบอกว่าก็เคยรู้จักกัน
เคยกิ๊กกักคุยกันแต่นานมาแล้ว

เขาเคยไลฟ์สดอะไรใช่อะไรกันด้วยนี่พูดคุยอะไรกันพวกนี้
เขาก็บอกรู้จักอะรู้จักจริงแหละ

เห็นการอ่านคำพิพากษาของสารชั้นต้นออกมาแบบนี้

เดี๋ยวก็ได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษก็เดี๋ยวก็ได้ออกมาพ่อแม่รออยู่ค่ะ

ประหารชีวิตมันก็เหมือนตายไปเลย
ไม่มีความเจ็บปวดอะไรแต่อย่างนี้ทรมานกว่าประหารนะ
แล้วชีวิตกฎหมายไทยประหารชีวิตไม่น่าจะมีแล้วครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะได้ออกมาหรือเปล่า
มันก็ต้องมีลดโทษอะไรบ้างถ้าเขาเป็นนักโทษชั้นดีครับ
ก็ขอให้เขาทำตัวดีอาจจะได้ออกมา

แต่ถ้าแบบอยากจะฝากอะไรถึงเขาอยากจะฝากอะไรบ้างครับ?
ก็ ทำตัวให้ดีพ่อแม่รออยู่ประมาณนี้ครับ
เนี่ยค่ะนายอภิรักษ์ชัดอานนท์เสียโป้นะคะ
ก็พูดถึงความสัมพันธ์กับเปรี้ยวด้วยว่าเขาคบหากันอะไรยังไงสนิทกันขนาดไหนนะคะลองฟังดูค่ะ
ก็เหมือนคุยกันเหมือนกิ๊กธรรมดาเนี่ยครับ คุยกันเหมือนกิ๊กธรรมดาก็มีแค่เรื่องแบบทะลึ่งตึงตังอย่างเดียว ตั้งแต่ยังไม่เกิดคดี ถือว่าสนิทกันมากไหมครับตอนนั้น ใช่ตั้งแต่ยังไม่เกิดคดี ก็ ก็คุยแบบ ก็สนิทอะ ครับ ปกติแล้วเปรี้ยวเขาเป็นคนยังไงบ้างตอนที่เรารู้จักตอนนั้น คือผมไม่เคยคุยกับเขาว่าเขาเป็นนิสัยมีค่าคนอะไรแบบนี้
ผมไม่เคยคุยผมคุยแต่เรื่องเนี่ยคุยแต่เรื่อง ทะลึ่งทะลึ่งทะลึ่งอะไรประมาณนี้ครับ

ผมไม่เคยผมไม่เคยเจอเขาผมแต่ก่อนผมก็บอกผมไม่เคยเจอเขา
อาจจะเป็นแค่พูดสนุกเฉยๆ ใช่
ไม่ผมผมพูดตลอดผมไม่เคยเจอเขาตัวจริงผมไม่เคยเจอ
แต่เท่าที่คบกันมานี้เราความรู้สึกสัมพันธ์กันเนี่ยเราเป็นห่วงเขาไหม

ถามว่าเป็นห่วงไหมไม่เป็นห่วงมันไม่ได้เป็นห่วงอะไรมากอยู่แล้วครับ